ก็ดูบรรยากาศกันหน่อยแล้วกันนะครับมีการเดินทางกลับมาของทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็พูดถึงความพร้อมในเกมที่จะเจอกับพม่า
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับพวกเขาก็หวังแล้วว่าอย่างน้อยนะครับ
ผลการแข่งขันเนี่ยนอกเหนือจากที่ต้องชนะอีกรอบหนึ่งให้ได้แล้ว
ก็จัดผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับเพื่อการันตีในการเข้าสู่รอบชิงแล้วก็รักษาเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยต้องระวัง
เพราะพม่าเนี่ยเขาเล่นหนักเกมที่แล้วมาแล้วเกมนี้เขายิ่งตามหลังเนี่ยเขาต้องเอาบอลหนักใส่เราแน่
ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าติดตามนะครับในวันที่ แปด ธันวาคมช่วงนี้ไปติดตามความพร้อมของพวกเขากันก่อนครับ
ภรรยาแล้วก็ลูกของนักบอลนะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ติดตามกันด้วยครับ
พี่ซิโก้กิติศักดิเสดาเมืองนะครับหัวหน้าผู้สอนก็บอกว่า
ได้เปรียบในเรื่องของประตูทีมเยือนสองลูกแต่ว่าไม่ประมาทนะครับ

เน้นย้ำว่าต้องระวังเรื่องของการเข้าบอลจากนักเตะพม่า
เพราะว่าอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้แล้วมั่นใจนะครับว่า
พม่านั้นจะต้องเจอเสียงเชียร์กดดันเหมือนที่เขาเคยทำกับเราเหมือนกันนะครับ
เมื่อเกมวันอาทิตย์เพราะว่าแฟนบอลไทยที่ราชมังคลากีฬาสถานนั้น
เตรียมไว้รออยู่แล้วนะครับเต็มความจุสนามแน่นอนครับ เรายังไม่การันตีวันนี้ต้องบอกตรงๆนะ
เพราะว่าเขาไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วก็เราก็บอกเด็กๆไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยเขามาเล่นนอกบ้านเขาโดนมาแล้วสองลูกนะครับเขาก็มาเปิดเกมลุกสู้กับเราฉะนั้นพม่าก็คือเป็นนักเตะวัยรุ่นอย่างที่บอกนะครับเขาอาจจะมาเล่นหนักกับเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ทำให้เราเกิดความยากในเกมมากยิ่งขึ้น
ฉะนั้นเราถึงบอกว่าทุกคนยังต้องสมาธิเราต้องไม่ประมาทนะครับ
ทีมชาติไทยชุดนี้ต้องบอกว่าผลงานดี

รสินแดงดากองหน้าทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากลงจากเครื่องมาก็ได้พบเจอกับน้องมดริด
ลูกชายของเขานะครับที่มารอรับพ่อมุ้ยแล้วก็หยอกล้อเล่นกัน

ที่สองที่จะเจอกับพม่าในวันที่แปดธันวาคมนี้นะครับ

ไปดูกันหน่อยสถิติที่น่าสนใจของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศด้วยระบบเย่าเยือนตั้งแต่ในปี สองพันสี่ นะครับ
ซึ่งหากทีมใดเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะในนัดแรกด้วยผลต่างตั้งแต่ สอง ประตูขึ้นไป
ยังไม่ไม่เคยมีทีมไหนเลยนะครับที่พลิกล็อกกลับมาเป็นฝ่าย
พ่ายแพ้ด้วยสกอร์รวมหลังจากจบเกมนัดที่สองครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดี
ก็ตามเชียร์กันต่อได้นะครับวันนี้นักเตะทีมชาติไทยนั้นจะกลับมาฝึกซ้อม
ก่อนที่วันที่เจ็ดจะซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับสนามแข่งขันจริงในเวลาเดียวกันครับ
ในรอบรองชนะเลิศนะครับอีกคู่เวียดนามที่แพ้อินโดนีเซียมา
นัดแรก หนึ่งต่อสอง จะกลับมาเล่นในบ้านพรุ่งนี้
ซึ่งจะมี ผู้ตัดสินครับที่ชาวไทยนั้นจำกันติดตามมาก
ในการบุกไปเยือนสาวดีอาราเบียแล้วให้จุดโทษ
นั้นจำได้เลยแล้วไทยก็แพ้ แบบหน้ากางขานะครับในสายตาของแฟนบอลชาวไทย
ที่ทำให้ไทยนั้นแพ้เกาหลีใต้หนึ่งต่อสองที่มีการใช้มือปัดบอล
แล้วก็ ลากเข้าไปยิงต่อรุนเดี่ยวเข้าไป
มันจะดราม่ามากนะครับถ้าหากว่าไทยเข้าชิง

โอ้โห ดีแล้วที่มารอบนี้นะครับ

ไปเป่าสายสายนู้นเลยนะครับไม่ต้องมาอยู่กับของเราเลย

ตัดสินแล้วล่ะครับว่าใครจะเข้าชิงนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นเวียดนาม

คู่นี้เนี่ยเวียดนามบุกไปแพ้
อินโดนีเซียมาก่อน หนึ่ง ประตูต่อ

แข่งขันในเวลาเดียวกันก็คือ สิบเก้านาฬิกา

คุณผู้ชมอยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ

ฟรีหมดทุกอย่างนะครับร่วมกันให้กำลังใจทัพช้างศึก